เราก็ไปสอบถามความจริงให้แล้ว

แต่ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน

อยู่ห้องไหนแต่สา

เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน

เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน

เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน

เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน

เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เอามือลูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องอ่า
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน

เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน

เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
หาสามีเอามือลูบท้องบอกลูกไป จน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับเธอหน่อยว่าพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
เพราะตอนนั้นหมดหนทางจริงเอามือรูบท้องแล้วบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจบอกกับลูกในท้องขอให้ดนใจ

จะดำเนินคดีกับสามีในเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
ตัวเธอเองเนี่ยไม่อยู่ด้วยแล้วไม่ให้อภัยแล้ว
ตอนนี้ลูกอยู่ในท้องสามเดือนกว่านะยังไงเธอก็จะเลี้ยงลูกนะครับ

แรกหนูก็คิดอยู่นะว่าจะไปแจ้งความดีไหม
เพราะว่าก็ยังคิดเนอะถ้าเกิดว่าลูกเกิดมาแล้วรู้ว่าพ่อกับแม่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ยังอยู่ในท้องก็จะรู้สึกยังไง
เพราะว่าหนูก็เป็นลูกกำพาเหมือนกันนะ
หนูถึงอยากจะให้พ่อกับแม่อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นใช่พี่เพราะว่าพ่อกับแม่หนูก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ถ้ามีพ่อก็ต้องไม่มีแม่ถ้ามีแม่ก็ต้องไม่มีพ่ออย่างนี้เรารู้
เรารู้ซึ้งไงว่าเด็กกำพามันเป็นยังไง
แต่ตอนนี้เราก็ตัดสินใจว่าเราจะทำทุกอย่างเพื่อลูก
ใช่เพราะว่าหนูก็คิดไอ้ที่หนูพูดกับลูกแหละว่าถ้านี่ก็ให้รู้เถอะ
ก็เลยคิดว่าบางทีพ่อลูกอาจจะไม่ต้องการพ่อที่ ลูกอาจจะเข้าใจก็ได้
คำว่าพ่อมันใช้ไม่ได้กับทุกคน
ทีนี้เพื่อฟังเหตุผลกับทั้งสองฝ่ายนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฝ่ายหญิงเล่าให้เราฟังไปก็ร้องไห้ไปนะ
แล้วก็บอกว่าเนื้อตัวเขียวช้ำไปหมด
แต่เราก็อยากฟังฝ่ายผู้ชายด้วยนะครับฝ่ายสามีนะครับว่าเออตกลงมันเป็นยังไงกันนะครับ
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับฝ่ายชายนะครับ
ฝ่ายชายที่อยู่ในคลิปเขาเปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ตัวเขากับภรรยามีปัญหากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ส่วนใหญ่เป็นปัญหาเรื่องความหึงหวงนะภรรยาก็หึงเขาแหละ
รับว่าเขามีคุยกับผู้หญิงคนอื่นบ้างก่อนหน้านี้
แต่ยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว
วันเกิดเหตุเจ็ดมิถุนายนตอนแรกเขาบอกภรรยาว่าจะมาที่อู่ซ่อมรถ
เพื่อมานั่งดื่มกับเพื่อนแต่พอดีมีรุ่นน้องซึ่งเป็นผู้ชาย
ชวนให้ไปดื่มกันต่อที่คอนโดที่เกิดเรื่องนั่นแหละ
เขายืนยันว่าเป็นผู้ชายนะ ซึ่งก็มีเพื่อนน้องที่เป็นผู้หญิงนั่งกินอยู่ด้วยจริง
แต่เขาไม่ได้ไปหาผู้หญิงคนอื่นตามที่ภรรยาเข้าใจ
ผู้หญิงคนนี้เขายอมรับว่าเขารู้จักแต่เขาไม่ได้พูดคุยสารสัมพันธ์ด้วย
อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ทะเลาะกับภรรยานะครับผู้ชายคนนี้บอกว่า
ภรรยาเนี่ยกลับไปคุยกับแฟนเก่าที่เป็นธอม
ทำให้เขาเนี่ยเกิดความหึงห่วงแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยครั้ง
เรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นก่อนจะทำร้ายร่างกาย
เขาก็เจอภรรยารออยู่ที่รถ
ก็บอกว่าให้กลับไปคุยกันที่บ้านที่นี่คนเยอะ แล้วเป็นเรื่องใน
ครอบครัวแต่ภรรยาไม่ยอมหยุดก็เลยโมโหประกอบกับเขาก็ยอมรับ
ว่าเขาเมาเล็กน้อยนะฮะเลยบันดาลโทษะทำร้ายร่างกายไปตามที่
บริเวณท้องของภรรยาที่กำลังตั้งท้องอยู่
ไปหาน้องน้องไปกินเหล้ากับน้อง เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายครับไปกินเหล้า

เขาที่หน้ารถผมครับ

ไม่ฟังนะพี่เขาโมโหนะผมยอมรับ

ก็ผมคิดว่า

ขอโทษ ครับ
เขาด้วยขอโทษพ่อแม่เขาด้วยครับผมยอมถ้า
เขาจะฟ้องอะไรผมก็ยอมไม่มีอะไรจะเสียครับพี่
เรื่องนี้นะครับฝ่ายหญิงเข้าไปแจ้งความที่สพปลวกแดงนะครับเรื่องการทำร้ายร่างกาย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
ต้องนำมาประกอบสำนวนคดีแต่ฝ่ายชายเนี่ย ก็
จะต้องเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
เพราะว่าทางฝ่ายหญิงเขายืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด
ทีนี้เรื่องการฟ้องหย่าเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องให้ไปเจรจากันว่าจะเอายังไง
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเคยโพสต์แล้วบอกว่าเขาอยากหย่า
แต่เขาขอให้มาเคลียร์เรื่องหนี้สินก่อน
เนื่องจากฝ่ายชายเนี่ยก่อนหนี้ก่อสินเอาไว้
เขาเกรงว่าเดี๋ยวจะตามมาเอาหนี้อะไรกับเขาด้วย
เพราะเชื่อว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่น่าจะใช้หนี้ได้
เดี๋ยวจะหาว่าเป็นสินสมรสอะไรพวกนี้นะครับ
ไม่อยากจะมารับผิดชอบด้วยในอนาคตนะครับ
เดี๋ยวจะมีภาระที่ต้องดูแลลูกในท้องอีก
วันนี้มีเจ้าหน้าที่จากอบตมาบยางพรนะครับ
แล้วก็ตัวแทนจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง

ไปคุยไปสอบถามเรื่องราวจากฝ่ายหญิงนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการยืนยันว่าจะฟ้องหย่า
แล้วฝ่ายชายเขามีหนี้สินอยู่ประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ
เรื่องนี้นะครับทางสามหน่วยงานบอกว่าเดี๋ยวก็จะสอบถามข้อมูล
แล้วก็จะหาทางเจรจาช่วยเหลือให้
ว่าตกลงแล้วมันเป็นหนี้แบบไหนอะไรยังไงกัน
ใครก่อแบบไหนอะไรยังไงไว้บ้าง ค่ะ